คุณผู้ชมครับผมพาไปที่กำแพงเพชรเขาบอกว่าเจ้าแม่ที่นี่
ชอบฟังเพลงหมอลำ เจ้าแม่ตะเคียนเออ จริงป่ะ
ชอบฟังเพลงหมอลำชาวบ้านก็ไปเปิดหมอลำให้เจ้าแม่ฟัง
เผื่อเจ้าแม่จะให้อะไรมาบ้างพาไปดูกันหน่อยที่วัดอ่างทองพัฒนาครับ
อยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลวังไซอำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชร
เขาไปขุดเจอในคลองนะใกล้กับวัดนี่แหละ
ตะเคียนทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครือญาติกัน
เป็นครอบครัวของแม่ศรีสุดาอายุเก้าร้อยสี่สิบหกปี
กับแม่ยางดำอายุสี่ร้อยสี่สิบสามปี
เราก็ไม่ทราบเนอะทราบอายุกันได้ยังไงนะฮะ
คือเจ้าแม่สองเจ้าแม่นี้นะเคยให้โชคลาภมาแล้ว
เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็เลยไปเชิญร่างทรงมา
ร่างทรงมาทำพิธีให้หน่อยสื่อสารกับเจ้าแม่ให้หน่อย
ทำพิธีขอโชคขอลาบขออะไรเด็ดจากเจ้าแม่หน่อยนะฮะ
ก่อนทำพิธีมีฝนตกลงมาชุ่มชำเปียปอนกันหมดเลย
จากนั้นพอเริ่มทำพิธีหยดน้ำตาเทียนเพื่อขอโชคขอลาบกันนะฮะ
ร่างทรงบอกกับชาวบ้านบอกว่าเจ้าแม่ศรีสุดากับเจ้าแม่ยางดำมาสื่อสารกับร่างทรง ว่า
ดีใจเหลือเกินที่คนมาหาเจ้าแม่ในวันนี้
และไม่ได้ยินเสียงเพลงเพราะมานานแล้ว นะครับ
ไม่ได้ยินเสียงเพลงแบบนี้มานานแล้ว
ขอละกันทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็เลยเปิดเพลงหมอลำให้เจ้าแม่ฟังเลยนะฮะ
แล้วก็พากันไปส่องน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์แล้วก็ทุกคนก็ปลื้มอกปลื้มใจ
เปิดเพลงให้เจ้าแม่ฟังเจ้าแม่ก็ให้สิ่งต่างกลับมาในอ่างน้ำมนต์
ชาวบ้านก็กลับไปดูกันคุณผู้ชมก็มองเอาเองส่องเอาเองเราก็มองเห็นเหมือนที่คุณผู้ชมเห็น
นี่ฮะมันก็หยดไปหยดมากลมบ้างเป็นจุดบ้างแล้วแต่จะมอง
เอาจริงนะ เราไม่เห็น

นี่เห็นไหมอันนี้ชัดเจนขึ้นมาหน่อย
เอาไปต่อค่ะ ดอกคำใต้พะเยา ชาวบ้านก็ไปกันเยอะไปกราบไหว้พระนอนหรือพระปางไสยญาติ
ประดิษฐานอยู่ในศาลาค่ะหลวงพ่อมงคล เทพนิมิตรสร้างขึ้นโดยแม่ชีคำปุ๋ยอายุแปดสิบสี่ปีนะคะ
หลังจากที่เข้ากรรมเข้ากรรมก็คือการนั่งสมาธิ
ชีนั่งสมาธิแล้วก็เกิดนิมิตเห็นพระพรมค่ะ
พระพรหมมาบอกว่าให้สร้างพระนอน ภายในวัดกำหนดสร้างแล้วเสร็จภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนกับเก้าวันเท่านั้นเองนะคะ
เริ่มสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็สร้างเสร็จเลยสมโภชปี สามสิบ ค่ะ
พระองค์นี้มีความยาวห้าสิบศอกสูงเจ็ดศอก
ใช้ชื่อว่าหลวงพ่อมงคลเทพนิมิตรมาจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ปี สามสิบ น่ะนับจนถึงตอนนี้ สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ
เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญองค์หนึ่งในอำเภอดอกคำใต้ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
เชื่อว่าคอยปกปักรักษาคุ้มครองและยังโดนบันดาลให้โชคลาภกับผู้ที่มากราบไหว้ด้วย
ก็ไม่ได้บอกวิธีว่ากราบไหว้แบบไหนนะคะก็ใครที่สนใจไปได้ค่ะดอกคำใต้ค่ะ ครับ
ปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมไปที่นี่เลย

เธอเคยถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบได้รับเก้าสิบล้าน
ชื่อว่าคุณวัลลีปัญญาสัยอายุสี่สิบแปดปี
งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
เธอมาพร้อมแม่ญาติญาติมาที่นี่ค่ะ
ไปบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์จำนวนหนึ่งแสนบาท
เนื่องในวันแม่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
แจกอาหารกล่องแล้วก็น้ำดื่มให้กับประชาชน
มาใช้บริการที่โรงพยาบาล
ญาติผู้ป่วยแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
คุณวัลลีปัญญาสัยอายุสี่สิบแปดปี
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหมู่สิบค่ะ

เขาเคยบอกว่าเขามีอาชีพซื้อลอตเตอรี่

ครั้งหนึ่งก็สองสามแสนแล้วไม่เคยขัดทุน